คุณผู้ชมบางคนเลือกที่จะเข้าดาวน์อยู่ตามภาคต่างของไทย
บางคนบอกว่าไปเมืองนอกดีกว่า
เพราะว่าค่าตัวช่วงนี้ถูกเหลือเกินนะคะ
ดังนั้นมีการประเมินกันด้วยว่าในช่วงปีใหม่แบบนี้
น่าจะมีคนเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ
ประมาณหนึ่งล้านคนนะคะ
อันนี้พูดถึงคนไทยไปเที่ยวต่างประเทศนะ
โดยภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่เป็นบรรยากาศเคาน์เตอร์เช็คอิน
ของสายการบินต่างที่สุวรรณภูมิเมื่อคืนนี้ค่ะ
ก็คือตลอดค่ำคืนที่ผ่านมาก็เต็มไปด้วยกรุ๊ปทัวร์ไทย
รอเช็คอินเพื่อที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศ
ทีนี้ถามถึงประเทศยอดฮิตกันหน่อย
ประเทศยอดฮิตก็ยังเป็นญี่ปุ่นเกาหลีรวมถึงประเทศในแถบ
เอเชียตะวันออกรวมถึงยุโรปค่ะ
เพราะว่าราคาทัวร์ถูกกว่าเมื่อก่อน
แล้วก็เกี่ยวกับพวกค่าเงินด้วยนะคะ ค่ะ ที่และบวกค่าเครื่องบินบวกค่าเดินทางในประเทศเขา ก็ถูก พอๆกับที่เราจะเที่ยวในกรุงเทพ จากกรุงเทพไปต่างจังหวัด
สมาคมไทยบริการท่องเที่ยวก็ประเมินนะคะ ว่าช่วงปีใหม่นี้จะมีคนไทยไปท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยประมาณ แปด แสนถึง หนึ่ง ล้านคน
แล้วก็สอดคล้องกับรายงานจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ
จะมีนักท่องเที่ยวไทยไปเที่ยวต่างประเทศประมาณ แปด ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นคน
เพิ่มขึ้นร้อยละ เจ็ดจุดสองสาม นะคะ
เงินไทยออกต่างประเทศก็ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาท
ถือว่าเพิ่มขึ้นร้อยละ เก้าจุดห้าเก้า เมื่อเทียบกันกับปีที่แล้วนะคะ
ดังนั้นถ้าเกิดว่ารวมการเดินทางช่วงปีใหม่ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น เก้า ล้านคนค่ะ
เพราะว่าสายการบินต้นทุนต่ำเขาก็มีการลดราคาจัดโปรโมชั่นแบบดุเดือดเลยนะคะ
นี่แหละคนก็นิยมเดินทาง